ส่วนที่อุบลรัชธานีนะครับก็มีเหตุการณ์ที่ตำรวจก็ต้องสืบสวนหาตัวคนร้ายนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
นายสำเนียงหงศรีอายุเจ็ดสิบสามปีถูกคนร้ายใช้ปืนยิงเจ็ดนัดจนเสียชีวิต
อยู่ริมถนนระหว่างหมู่บ้านคำเตยบ้านโนนกุงเขตบ้านคำเตยตำบลนาคำ
อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลรัชธานี
ครอบครัวเนี่ยติดใจสงสัยว่าคนก่อเหตุต้องเป็นคนรู้จักกัน
ที่อยู่ในหมู่บ้านแน่นะครับ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ลงพื้นที่ไปติดตามคดีเมื่อหกมิถุนายน

ยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมไว้

บอกว่าคดีไม่คืบนะครับ
ภรรยาของผู้ตายนะฮะซึ่งอายุหกสิบแปดแล้วนะครับ
ผู้ตายนายสำเนียงหงศรีอายุเจ็ดสิบสาม
บอกว่าวันเกิดเหตุชาวบ้านวิ่งมาบอกว่านายสำเนียงสามีถูกรถชน
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุพบว่าสามี
คล้ายกับถูกยิงแล้วล้มฟุบ ห่างกันสักห้าเมตรฝั่งตรงข้ามถนนคอนกรีต
พบจักรยานยนต์อ่าจักรยานของสามีล้มอยู่นะครับ ที่พื้นถนนมีปลอกกระสุนปืนอยู่เจ็ดปลอก
มีรอยเลือดหยดเป็นแนวยาวจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
พบว่าสามีถูกยิงเข้าที่ข้อพับขาหนึ่งนัด หน้าท้องกับแผ่นหลังห้านัด
ที่ท้ายทอยทะลุเบ้าตาซ้ายอีกหนึ่งนัดรวมแล้วถูกยิงเจ็ดนัด
ซึ่งภรรยาผู้ตายมั่นใจว่านี่เป็นฝีมือของเพื่อนบ้านที่เคยมีปัญหากันมาก่อนแน่
แล้วสามีไม่เคยมีปัญหากับใครนอกจากเพื่อนบ้านคนนี้
แต่ทีนี้หลักฐานไม่เพียงพอนะฮะก็เลยไม่สามารถที่จะ มัดตัวคนร้ายได้
จึงต้องไปร้องขอความเป็นธรรมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ช่วยเร่งรัดคดี
ขณะที่ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า หลังตำรวจลงพื้นที่มาตรวจสอบเนี่ยก็มาหลายครั้งแล้ว
แต่ก็ยังหาหลักฐานจับคนร้ายไม่ได้ จึงอยากขอความเห็นใจเพราะไม่อยากให้พ่อตายฟรี
ตอนนี้ครอบครัวเองก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงเนื่องจากตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
ส่วนผู้ต้องสงสัยก็เป็นคนในหมู่บ้าน ก็เลยกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เพราะเราไม่มีคนเห็น เราจะพูดไปก็ไม่ได้ ต้องอยากฝากกับเจ้าหน้าที่นะคะ ให้เร่งหน่อยเพราะว่า เราก็กลัวเขานะ ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ตัวรู้จักตัวคนร้ายเราก็พูดลำบาก มันไม่มีพยานไม่มีหลักฐาน ก็อยากให้ท่านไปสบาย
เชื่อว่าท่านต้องจับได้นะ ค่ะ ไม่อยากให้พ่อตายฟรี จ้ะไม่อยากให้พ่อตายฟรี
อดใจไม่ได้ จะให้รอไว้อีกยี่สิบปีมันคงจะไม่ไหวแล้ว
ดังนั้นก็ขอให้ท่านช่วยด้วย
คดีมันไม่หมดอายุความท่านว่าอย่างนั้น แต่แม่ก็คิดไม่หาย
ขอร้องให้ตำรวจช่วย แม่ไม่มีทางช่วยตัวเองได้เพราะว่าแม่ไม่เห็น
คือญาติเขาก็มีคำถามแหละเพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยถูกยิงถึงเจ็ดนัดไง
ปลอกกระสุนปืนอะไรพวกนี้ก็อยู่หมดแต่ว่ายังจับคนร้ายไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ
พลตำรวจตรีธนิตศักดิ์สิริพัฒนภาคภูมิครับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่า
เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับตำรวจได้เรียกครอบครัวผู้ตายแล้วก็ผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วนะครับ
โดยผู้ต้องสงสัยบอกว่าเขาเนี่ยเคยมาลงมือยิงปืนเข้าไปในบ้านของผู้ตายจริง
แต่มันเกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เคยมีเรื่องบาดหมางกันแบบนั้น
แต่เขาไม่ใช่คนลงมือฆ่านายสำเนียงตามเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ
ตำรวจกำลังสอบปากคำพยานเพิ่มเติมนะครับและพยายามจะหาหลักฐานเพิ่มเติม
แต่จุดเกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์
ทำให้หลักฐานเชื่อมโยงถึงตัวคนร้ายค่อนข้างยาก
และยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะมัดตัวผู้ต้องสงสัย
แต่ก็ได้บอกกับทางญาติของผู้ตายไปแล้วว่า
ตำรวจจะพยายามอย่างเต็มที่ ในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้